อันตรายเหมือนกันแล้วฝากเตือนใครที่ต้องทำกับข้าวขายอย่าทำแบบนี้
พ่อค้าครับไปขายอาหารในโรงเรียนแห่งหนึ่งครับในซอยวัดด่านสำรง
เขากำลังจะเปิดแก๊สแต่เปิดไม่ออก
เอาเหล็กไปกระแทกในหัวของวาวแก๊สเพื่อให้มันเปิด
สุดท้ายมันระเบิดแบบนี้ครับ
แสดงว่าร้านนั้นมีหลายลูกเลยนะคะน่ะ แต่ละร้าน

แก๊สระเบิด
กู้ชีพสำโรงเหนือสองศูนย์ศูนย์สอง
คุณผู้ชมดูภาพตามไปด้วยนะเพราะว่าแก๊สอะ
เขาระเบิดดังขึ้นมาถึงยี่สิบสองครั้งนะ

เนี่ยตุ้มตุ้มตุ้มอยู่แบบนี้ครับ แก๊สระเบิด

เบ็ดเสร็จแล้วทีมงานเรานับให้คือยี่สิบสองครั้งนะ
และเกิดขึ้นในโรงอาหารของโรงเรียนวัดด่านสำโรง

เหตุตีห้าครึ่งเด็กยังไม่มา เพราะว่าพ่อค้าเขาไปเตรียมทำกับข้าวขายเด็กตอนเช้า

แต่มันน่ากลัวมากครับมีคลิปภาพออกมาด้วย เปลวไฟ
แล้วคือตรงนี้ข้างบนคือห้องเรียน
เป็นอาคารเรียนสูงสามชั้นด้านล่างเป็นโรงอาหาร
เป็นโรงอาหารที่เด็กเขาจะมาทานอาหารกัน
สุดท้ายเนี่ยทางด้านดับเพลิงต้องนำรถดับเพลิงเข้าไป
ช่วยกันปิดวาวแล้วก็ขนย้าย
เพราะตรงนั้นมีถังแก๊สอีกสิบกว่าถัง
โอ้โห ถ้าขนไม่ทันนี่ระเบิดหมดเลยนะครับ
นะฮะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้ครับ
ทีนี้นักการพันโรงเขาเห็นเหตุการณ์คุณสุวรรณี
เขาบอกว่าตอนนั้นทำงานอยู่หลังโรงเรียน
จู่มีเสียงระเบิดตุ้มขึ้นมาจากโรงอาหารวิ่งไปดู
เห็นพ่อครัวคนหนึ่งวิ่งมาตะโกนช่วยด้วยช่วยผมด้วยนะครับ

คือพ่อครัวเขาบอกแบบนี้ว่ากำลังพยายามจะเปิดวาวแก๊ส
เพื่อทำกับข้าวทำอาหารแต่เหมือนตอนปิดมันปิดแน่นไปหน่อย
แล้วเปิดไม่ออกก็เลยเอาเหล็กไปเคาะก็เพื่อให้วาวมันคลายออก
พอเอาเหล็กไปเคาะมันเกิดระเบิดขึ้นแล้วมันมีแสงเพลิงลุกพึบขึ้นมาแบบนี้เลย
สุดท้ายแล้วจากเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บไปสองราย
ผู้ชายหนึ่งรายผู้หญิงหนึ่งรายมีแผลถูกไฟลวกตามร่างกาย
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะอย่างที่บอกว่าวันนี้โรงเรียนต้องสั่งปิด
โรงเรียนหยุดการเรียนการสอนเป็นเวลาหนึ่งวัน
สาเหตุก็อย่างที่บอกว่าพ่อครัวเขาเอาเหล็กไปเคาะตรงหัววาวแก๊ส
มันก็เลยระเบิดขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียด
หลังจากพ่อครัวเขามีอาการดีขึ้นและตำรวจเองก็ไปเก็บหลักฐาน
ไปหาสาเหตุที่แท้จริงอีกทีหนึ่งต่อไปนะครับน่ากลัวนะครับแบบ
กลัวมากจริงนะคะเป็นอุทาหรณ์จริงค่ะใครที่ใช้แก๊สนะคะ